เอาลูกกับหลานขึ้นรถบรรทุกหกล้อจะขับรถพุ่งลงมาในน้ำ
เหมือนเป็นการประชดต้องการจะฆ่าตัวตาย
นี่เนี่ยรถคันนี้ตำรวจมาแล้ว
คือในรถมีผู้ชายคนหนึ่งแล้วก็เด็กสองคนเป็นลูกของเขา
ลูกชายวัยห้าขวบกับ ลูกสาวอีกคนนึงวัยหกขวบนะครับ
ตำรวจสภห้างฉัดที่ลำปางพร้อมกับหน่วยกู้ภัยนำกำลังกว่าสี่สิบนาย
ไปช่วยเหลือเด็กทั้งสองคนพ่อจับตัวเป็นตัวประกันครับ
ถามว่าทำทำไมเครียดทะเลาะกับภรรยาที่บ้านหลังเกิดเหตุในพื้นที่หมู่บ้านหัวหนอง
ตำบลเวียงตานอำเภอห้างฉัดที่ลำปาง
คือพ่อพาลูกสองคนขึ้นรถบรรทุกคันนี้หกล้อขับหนีออกจากบ้านเป็นสิบกิโลครับ
ตำรวจไล่ตามไล่ตามไล่ตามแล้วก็มีบรรดายาดเนี่ยพยายามที่จะเจรจาอยู่หลายครั้ง
แต่ไม่เป็นผลพ่อของผู้ก่อเหตุเองก็พยายามจะขับรถตามไปเหมือนกันนะ
ไปถามกู้ภัยเบื้องต้นทราบว่าเมื่อช่วงเช้าผู้ก่อเหตุเขามีอาการเครียด
เพราะว่าทะเลาะกับเมียแล้วก็คุ้มครั่ง
หลังจากนั้นก็มีการแจ้งตำรวจมาช่วยระงับเหตุ
แต่ผู้ก่อเหตุยังอุ้มลูกสองคนขึ้นรถขับหนีแบบนั้นครับ
ตำรวจไล่ล่าสกัดเพื่อจะต้องการช่วยเด็กออกมาให้ได้
จนรถของตำรวจถูกรถคันนี้เบียดตกถนนไป
แต่ว่าเหตุการณ์นี้ไม่ได้มีใครบาดเจ็บหรือว่าได้รับอันตราย
ไปดูบรรยากาศช่วงนี้แล้วกู้ภัยเขาว่ายังไงบ้างฮะ
น่าจะเครียดมากกว่า ทะเลาะกับแฟน คือทะเลาะกับแฟน ก็เลยเอามีดจี้ลูกออกมาอย่างเงี้ยเหรอ จี้ลูกหรือเปล่าไม่ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ว่าจะจี้หรือเปล่า เพราะว่าเด็กสองคนที่อยู่ในรถนั่นเป็นตัวประกัน เด็กอายุเท่าไหร่อะ ประมาณห้า
ประมาณเจ็ดขวบอีกหนึ่งคน เป็นผู้หญิงผู้ชายฮะ ผู้หญิงหนึ่งคนผู้ชายหนึ่งคน
เสียงบรรยากาศตอนที่เขาไล่ล่านี่ค่อนข้างจะระทึกเหมือนกันนะ
รถบึ้นเจ้าหน้าที่ก็พยายามตะโกนห้าม
สุดท้ายรถเนี่ยไปจอดตรงนี้นี่คือบริเวณริมสะน้ำ
คือพ่อเนี่ยพยายามจะขับรถพุ่งลงน้ำพร้อมกับลูกสองคนนะฮะ
แล้วก็มีการยกดำขึ้นแบบนี้ด้วย
ค่ะนะตำรวจก็เลยนำกำลังปิดล้อมเอาไว้รอบพื้นที่ก่อนที่ในส่วนของพ่อเองเนี่ยนะ
ก็พ่อของผู้ก่อเหตุเนี่ยเข้าไปเจรจา
พ่อผู้ก่อเหตุก็คือเป็นปู่ของเด็กสองคนนั้น
เข้าไปเจรจากันนี่เดินเข้าไปแล้วนะครับ
ส่องดูว่าลูกทำอะไรอยู่หลานเป็นยังไงบ้าง
จากนั้นพ่อของผู้ก่อเหตุก็เลยขอให้ตำรวจถอนกำลังก่อน
เพื่อให้ลูกชายเขาเนี่ยคลายความตึงเครียด

ผู้สื่อข่าวเราก็ถ่ายไกลแบบนี้นะครับ
หลังจากนั้นผู้ก่อเหตุก็เริ่มมีอาการสงบลง
แล้วก็อะยอมออกมา
ก่อนที่พาลูกเดินเดินเดินออกมาจากรถ

เหรอคะ อ๋อคือตอนนี้ตำรวจยังไม่ทำอะไรนะ เออ
คือตำรวจก็คุมเชิงรอดูสถานการณ์อยู่
ใช่เพราะเขายอมถอยออกมาตามที่พ่อผู้ก่อเหตุเป็นคนขอ
นะก็เพื่อให้คนก่อเหตุเขาเขาหายความเครียด
แล้วก็สุดท้ายก็ยอมยอมออกมาจากรถ

เพื่อเดี๋ยวจะสอบสวนติดตามดำเนินคดีในภายหลังต่อไป
เหตุการณ์นี้ก็จบลงโดยที่ไม่ได้มีความสูญเสียเกิดขึ้น
นี่คนเสื้อฟ้าคือพ่อผู้ก่อเหตุ
ก็คือเป็นปู่ของเด็กสองคนในรถนั่นแหละนะครับ คุณผู้ชมคะอยากให้ดูข่าว